คุณผู้ชมคะที่อุดรธานีค่ะ
คุณแม่น้ำตาตกเลย
คือมันจุกอกมากสงสารลูกชาย

ตอนบวชเนรที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ

แล้วมีเพื่อนเนรอีกรูปหนึ่งด้วยนะคะ

กว่าจะรู้เรื่องมันผ่านมาเป็นปีแล้วอะค่ะ
สุดท้ายต้องไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ทำใจดีก่อน ทำไมเขาต้องทำกับน้องแบบนี้ น้องทำอะไรเขา น้องทำอะไร เขาต้องทำกับน้องแบบนี้ ดีๆแม่เราไปนั่งกับน้องก่อน
จะได้ให้การที่ตำรวจเขาครบถ้วน
คือแม่บอกว่าจุกอกเจ็บปวดหัวใจ

ถูกพระที่เป็นรองเจ้าอาวาสเลยนะคะ

กับรองเจ้าอาวาสค่ะแม่บอกว่าเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
พาลูกชายวัยสิบสี่ไปบวชเป็นสามเณรที่วัดที่เกิดเหตุนะคะ
ศึกเดือนตุลาคมปีนี้ค่ะคือบวชมาปีนึง
เมื่อวานเพิ่งรู้ข่าวจากพระลูกวัดซึ่งเป็นพระพี่เลี้ยงของลูกชาย
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วคุณผู้ชมค่ะจนถึงเดือนตุลาคมปีนี้
ช่วงที่ลูกชายบวชเนรถูกล่วงละเมิดทางเพศมาตลอดเลย
ตลอดปีที่บวชอยู่อะค่ะ สามเณรรูปอื่นอื่นก็โดนด้วยนะ
ล่วงละเมิดด้วยนะคะสามเณรบีเนี่ยค่ะ
ที่แม่พาไปแจ้งความอีกรูปหนึ่งก็โดนเหมือนกันแม่เล่าให้ฟังว่าพอลูกบวชได้สัปดาห์เดียว
รองเจ้าอาวาสเรียกให้เข้าไปในกุฏิ ให้นวดก่อน
เริ่มจากบีบนวดนะคะ บีบนวดไปบีบนวดมา เล่าเรื่องลามกให้ฟัง
เริ่มจับอวัยวะเพศ แล้วบอกว่าให้อยู่เฉยๆนะ
รองเจ้าอาวาสรูปนี้ ก็เหมือนกับจะใช้ปากอะค่ะ
หลังจากนั้นเรียกให้มาหาตลอดเลย ถ้าไม่ไปโดนทำร้ายเลยนะคะ อืม
แล้วอย่างที่มิ้วบอกไปอะค่ะว่าถึงขั้นบังคับให้ร่วมเพศเลย
โดนกระทำแบบนี้มาเป็นสิบครั้งและทุกครั้งรองเจ้าอาวาส
เหมือนกับไม่สวมถุงยางอนามัยอะ บังคับให้มีเพศสัมพันธ์แบบสวิงกิ้ง
ถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเดี๋ยวจะยกพวกมา
เอาพักพวกมามายิงทิ้งมาฆ่าให้ตาย
โดนขู่แบบนี้ด้วยนะคะ โอ้โหแม่บอกพอรู้รายละเอียดทั้งหมดเหล่านี้
แม่กอดลูกชายแล้วร้องไห้ค่ะ

อ๋อ

แต่ก่อนหนูแค่ได้ยินว่าโดนข่มขืนเฉย

มานเหลือเกิน แต่ถ้าหนูรู้ว่าลูกหนูต้องเจอแบบนี้
อยู่เป็นปีหนูไม่ให้ลูกหนูบวชขนาดนั้น

รู้เรื่องอย่างน้องเมื่อกี้
เราส่งคุณไกด์ธนกรนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะคะ
ไปหาพระประหลัดบุญยฤทธิปุญญสาโรรองเจ้าอาวาสวัดธรรมสิริบัณฑิต

พระดำคือพระที่ถูกกล่าวหาค่ะ

ก่อนหน้านี้พระดำมอบหมายให้พระพี่เลี้ยงดูแลสามเณร
แล้วไปจำพรรษาที่วัดบ้านขาคือวัดอีกแห่งหนึ่ง

พระดำก็ส่งให้พระพี่เลี้ยงรูปนี้กลับไปอยู่ที่วัดบ้านขา
แล้วพระดำจะตามไปดูแลวัด

คิดว่าพระดำอยู่เบื้องหลังทำให้ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส

ก็เพราะสามเณรไปผัวพันกับยาเสพติด
พระดำปฏิเสธทุกอย่างเลยค่ะ
พระดำบอกว่าตอนนี้จะไม่ดำเนินคดีหรือเอาผิดอะไรกับแม่ของอดีตสามเณร
เพราะถือว่าอาจจะเคยมีเวรมีกรรมร่วมกัน
ขอให้ทุกอย่างจบสิ้นภายในชาตินี้จะไม่ขอเอาผิดอะไร เขาก็โทรมาหาหลวงพี่นี่ว่าอาจารย์ทำไมส่งคนแบบนี้มาอยู่นี่ ผมก็เลยบอกว่าให้โอกาสเขา แล้วแกน่ะเข้าใจว่าผมนี่หลวงพี่นี่โทรไปบอกเจ้าคณะอำเภอว่าไม่ให้แต่งตั้งเขาเป็นเป็นเจ้าวาด แล้วเรื่องมันก็มา แรงช่วงกรกฎาจำได้เลย กรกฎามีเรื่องสิงหาก็ไล่เนียนองค์
กลับมาอยู่นี่ เณรผู้นี้ก็เป็นเณรหลวงพี่นะกลับมาอยู่นี่ปุ๊บ เณรองค์นี้นี่ บอกว่ามหาบอยทำอนาจารเขา แล้วไล่เขากลับ หลวงพี่ก็เลยไปหาเจ้าคณะอำเภอ เดี๋ยวก็ไปเอารายละเอียดกับพระผู้ใหญ่ต่อ เจ้าคณะอำเภอก็บอกว่าจะจับสึก อ้าวคุณผู้ชมคะยังไงดีล่ะคะข้อมูลไม่ตรงกัน
พระรูปนี้ปฏิเสธทุกอย่างบอกโดนกลั่นแกล้ง
ทีมข่าวของเราไปคุยกับสามเณรอีกรูปหนึ่งนะคะ
อายุเพิ่งสิบเจ็ดบวชอยู่ที่วัดนี้แหละค่ะ

แต่พอศึกไปแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย
บอกว่าเด็กที่บอกว่าเป็นผู้เสียหาย
เสพยาเสพติดอันนี้สามเณรรูปนี้บอกนะ

แล้วก็คิดว่าเรื่องที่ไปแจ้งความกันไม่ใช่เรื่องจริง
ถ้าพระอาจารย์ท่านทำจริงก็เอาหลักฐานมาสิ

สามเณรรูปนี้บอกว่าตั้งแต่บวชมาอยู่วัดนี้มา
ก็ไม่เคยเห็นพระที่ถูกกล่าวหามีพฤติกรรมแบบนั้นเลย

ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
เพราะว่าแกท่านอาจารย์นี่ก็ บวชมาเยอะแล้วครับ

ผมว่าน่าจะความเรื่องกำหนัดนี่ก็ไม่น่าจะมีครับ
เพราะว่าผมเคยอยู่กับท่านมาก็ไม่เคยถูกนี้นะครับ
ถ้าคิดว่าท่านทำก็เอาหลักฐานมาพูดว่ามันมีจริงไหม
แต่ผมก็ตั้งแต่อยู่มาก็ไม่เคยเห็นท่านทำอะไรนะครับ
ก็อยู่ตามแบบลูกศิษย์
ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์อะไรอย่างนี้ครับ
คุณผู้ชมครับผู้ใหญ่บ้านหนองหางหมู่สี่ผู้ใหญ่มณัฐ
ก็คุยกับนักข่าวนะคะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านมองว่ามันน่าจะเป็นการกล่าวหากันแบบ

คือถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริง มันก็ต้องมีหลักฐานนะยาเสพติด
มันต้องมีพยานนะจะมากล่าวหากันลอยก็ไม่ได้นะ
คือผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผู้ใหญ่ก็พูดในฐานะคนกลางนะคะ
เวลาจะกล่าวหาใครเวลาจะแจ้งความดำเนินคดีอะไรกับใคร
สิ่งสำคัญมันก็คือหลักฐาน
คือถ้ามันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเนี่ยโอ้โหมันเสียหายหมด
วัดก็เสียหายพระผู้ใหญ่ก็เสียหาย
ทีมข่าวไปที่วัดสุธรรมารามบ้านขาไปตามหาตัวพระบอย
พอไปถึงพระลูกวัดพาไปที่กุฏิของพระบอย
ก็พระลูกวัดบอกว่าไปแจ้งพระบอยแล้ว
แล้วสุดท้ายอ้าวปิดกุฏิ

ตกลงพระบอยจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมยังไงได้บ้างไหม
ทีมข่าวก็คุยกับแม่ของสามเณรที่เป็นผู้เสียหายนะคะ
ปรากฏว่าโทรไปคุณผู้ชมลองดูนะ

ตัดสายทิ้งเลย เนี่ยเราโทรไป ขับรถอยู่เหรอวะ
แล้วก็ไม่รับสาย

ก็จะส่งตัวอดีตสามะเนรและสามะเนรบี
ที่ไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะไปตรวจร่างกาย
ไปหาร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วก็ไปแจ้งทางทีมสหวิชาชีพ
ให้มาร่วมสอบปากคำเพราะว่าก็เป็นเยาวชนทั้งคู่นะคะ

ก็มันก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ

เดี๋ยวก็รู้แหละว่าฝ่ายไหนพูดจริงไม่จริงอย่างไรนะฮะ